ครับกรณีสี่ล้อแดงนะครับ
กับคุณกายรัชชานนท์ที่เคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่า
เกิดเรื่องเกิดราวเรียกค่าโดยสารหกร้อยบาท

ซึ่งในระยะทางตรงนี้ มันทำให้กลายเป็น ข้อมูลที่ต้องตรวจสอบ
ใช่เพราะว่าคำนี้คำว่าสุเทพเนี้ยมันมีทั้งชื่อดอยกับชื่อถนน
ถ้าจากนิมมานไปถนนสุเทพเนี่ยแป๊บเดียวนิดเดียว
แต่ถ้าจากถนนนิมมานเหมินขึ้นดอยสุเทพไกลพอสมควร
สรุปแล้วระยะทางเป็นอย่างไรกันแน่แต่ท้ายที่สุดนะครับ
กรณีนี้นะครับก็คุณกายรัชชานนท์ได้ออกมาขอโทษกลุ่มรถแดง
เพราะความเข้าใจผิดและก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิดทั้งสองฝ่าย
และจะทำคลิปขอโทษผ่านทางโซเชียลอีกครั้งนะครับ
โดยนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมหาบรือ
ปรับความเข้าใจกันระหว่างคุณกายรัชชานนท์ และภรรยา
กรณีที่โพสต์คลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมส่วนตัว
หลังจากเรียกใช้บริการรถสี่ล้อแดงจากบริเวณหน้าวัดสวนดอก
ไปยังย่านถนนนิมมานเหมินระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แต่ถูกเรียกเก็บค่าโดยสารถึงหกร้อยบาท
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ
กายรัชชานนท์เปิดเผยหลังจากการประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมง
ใบหน้าที่ยิ้มแย้มเพราะออกมาจากห้องคือเข้าใจกันแล้วนะฮะ
จากการพูดคุยได้มีการปรับความเข้าใจกันดีเป็นที่เรียบร้อย
ตัวเขาเองไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่เช่นนี้
วันนั้นที่เกิดเรื่องจะเรียกรถแดงเดินทางไปร้านไข่กระทะ
ตั้งอยู่บนถนนสุเทพ
แต่คนขับรถเข้าใจว่าไปดอยสุเทพเห็นไหม
ถนนกับคำว่าดอยสำคัญนะครับ
คนขับรถสี่ล้อแดงจึงเรียกค่าโดยสารหกร้อยบาท
ทำให้เป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันของทั้งสองฝ่าย
ดังนั้นคุณกายบอกก็ขอโทษทางกลุ่มรถสี่ล้อแดงด้วยนะครับ

จนทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของสี่ล้อแดงเชียงใหม่

และหลังจากนี้ตัวเขาเองจะทำการถ่ายคลิปขอโทษ
พร้อมทั้งชี้แจงโพสต์ลงในโซเชียลอีกครั้งครับ

ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็กำชับเหมือนกัน
ทุกหน่วยงานดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวมากขึ้น
โดยเฉพาะจุดเสี่ยงภัยบนถนนหลายสาย
เพื่อป้องกันอันตรายกับผู้เดินทาง
รวมถึงกำชับเรื่องอัตราค่าโดยสารรถสาธารณะรถสี่ล้อแดง
ก็ได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ให้บริการรถสาธารณะไว้เรียบร้อยแล้ว
จึงสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีนะครับ